มารื้อทำไมตอนนี้ถ้าเป็นคำเมืองก็บอกตั้งนานก็บ่ลื้อบ่ยะบ่ทำสเตื้อเลย
พอถึงหน้าท่องเที่ยวเอามารื้อทางเท้ารื้อฟุตบาท
นักท่องเที่ยวต่างชาติเขามาถึงเขาอะไรเนี่ยทำไมบ้านเรามันลื้อขนาดนี้

ไปดูคลิปที่คนเขาถ่ายเห็นต่างชาติเกือบจะสะดุดด้วยนะฮะ ค่ะ ถนนสายห้วยแก้ว เจาะ ฟุตบาท มหูจะทำต่อ ก็ว่าจะแปลง
พอละคุณเฮียเบอร์ เฮียเบอร์
เนี่ยฮะคนเมืองเปิ้ลก็จะอู้จ้านะถึงแม้ว่าเปิ้ลจะโมโหงุดงิด
ก็จะอู้ช้าจะบ่นช้านะฮะเนี่ยเจาะทำไม

พอเหรอก็ดูสินะพอดูสิเนี่ยเฮียเบอร์
คุณผู้ชมที่ไม่ใช่เป็นคำไม่สุภาพของคนเหนือนะ
เฮียเบิร์ตก็หมายถึงว่าโอ้โห มันเกะกะมันรกรุงรังไปหมดเลย
เลอร์เปอร์เตอร์เบอะบะแบบนี้นะครับ
เอาคลิปนี้ที่เธอถ่ายไว้มาโพสต์ลงในโซเชียลนะครับ
เป็นนาทีเลยที่ถ่ายคลิปไว้ได้
นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินบนทางเท้าที่มีการขุดรื้อพื้นฟุตปาดออกมา
แล้วมันก็มีก้อนอิดมากองบนถนนทำให้ทางเท้าแคบเมื่อกี้เห็นไหม
นักท่องเที่ยวบางคนต้องเดินหลบเลี่ยงเศษปูนไปอยู่ชิดในสุด
นักท่องเที่ยวบางคนเดินขอบทางแล้วเขาบอกว่าบางคนต้องลงมาเดินบนถนน
เออแล้วคุณบุ๊คเห็นนะเมื่อกี้พอสะดุดเสร็จเหมือนเข้ามาด้วยกันนะ
เหมือนผู้หญิงน่าจะเป็นแฟนเขานะคะก็เขี่ยนะเอาเท้าอะ ครับ
เขี่ยไอ้หินน่ะให้กระเด็นออกไป ฝรั่งคงพูดว่า โอ้ my god เนี่ยมึง
ขุดพื้นตรงนี้บอกว่าทำไมไม่ทำช่วงปกตินี่ช่วงโควิดที่ผ่านมาก็เงียบ

พอช่วงนี้เทศกาลท่องเที่ยวหน้าหนาวเชียงใหม่ใช่ไหม

นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเขาก็เห็นแบบนี้เขาก็เอือม
เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงมาก่อสร้างแบบนี้
คนขี่รถจักรยานจริงก็ขี่ขอบถนนแหละ
แต่พอมาถึงขอบตรงนี้นะมันขี่ไม่ได้

มอเตอร์ไซค์ก็ไปไม่ได้ทีนี้มันจะเกิดเป็นอุบัติเหตุ
จากนักท่องเที่ยวนอกจากคนเดินทางเท้าจะล้มแล้ว
รถก็อาจจะทั้งสะดุดทั้งเกิดอุบัติเหตุบนถนนได้นะครับ
ทีมข่าวของเราก็ได้คลิปนี้มาก็ลงพื้นที่ในการสำรวจ
อยู่ริมถนนห้วยแก้วตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ห้วยแก้วนี้ถ่ายใกล้ๆมชนะคุณนะ

คือจุดตรงนี้เป็นการขุดพื้น
เพื่อที่จะซ่อมแซมท่อการประปา

สาขาเชียงใหม่นะครับระยะ

ช่ารถมอเตอร์ไซค์นะฮะพี่ไอรับ
เปิ้ลบอกจะอี้บอกว่าโอ๊ยนานแล้ว
เมินละบ่ทำมาทำช่วงนี้ทำไปยี่อย่างฮะ
ไปฟังเสียงพี่เขานะครับ
อีนามันมันยังไงมันก็เปิ่นก็ตึงเดินเนี่ยเดินสวนกันก็อันตรายอะค่ะ เวลารถลูก้าเขาขี่ขึ้นมาก็ไม่แห่ไม่หินกระเด็นเนี่ย

เขาเดินอย่างนี้ค่ะคือมันต้องแอบมาข้างในอะบาง
คนก็เผลอไปเดินลงข้างล่างอย่างเงี้ยต่างชาติมันก็อันตรายกับเขาเพราะว่ามันมีเศษเล็กเศษน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนที่ปั่นจักรยานด้วยซึ่งจริงๆเขาจะพยายามชิดซ้ายอยู่ละพอมาเจอไอ้หินตัวเนี้ยเขาก็ต้องขยับออกขวาซึ่งก็อันตรายอีก อ่า
นี่แหละฮะก็เป็นเสียงสะท้อนนะครับสำหรับประชาชนที่อยู่แถวนั้น

โอ้โหไกลเหมือนกันนะคุณสองกิโลอะ

ตายแล้วเนี่ยแล้วเห็นภาพอย่างนี้คุณบุ๊ค

บางคนยืนรอรถแดงสี่ล้อแดง

คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ล่าสุดเราถามไปถึงผู้ว่าเลย

ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ผู้ว่านิรัติพงศิษฐิถาวร
บอกว่าได้เร่งสั่งการไปยังการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเชียงใหม่
เร่งแก้ปัญหาการซ่อมบำรุงวางท่อประปา
ตรงทางเท้าถนนห้วยแก้วแล้วนะครับ
หลังมีประชาชนร้องเรียนเข้ามาโดยตรง
แล้วก็มีคลิปเผยแพร่บนสื่อออนไลน์แล้วตรงนี้ออกทีวีแล้วนะ

ก็เป็นอุปสรรคของผู้เดินเท้านะฮะ
การประปาส่วนภูมิภาคสาขาเชียงใหม่แจ้งผู้รับเหมาแล้วนะ
ระงับการวางท่อปลาปลาดังกล่าวแล้ว
ระงับแล้วให้มันค้างอยู่แบบนี้หรือเปล่าฟังให้ดี
แต่จะให้ดำเนินการวางท่อเฉพาะช่วงขุดไว้ให้แล้วเสร็จ
และคืนพื้นผิวฟุตปาดหรือทางเท้าภายในสัปดาห์นี้เลยครับ

ต้องทันนะฮะได้รับการสั่งการมาแล้วนะครับ
ส่วนที่เหลือจะดำเนินการหลังปีใหม่แทน
ระยะทางสองกิโลเมตรที่จะไปขุดท่อวางท่ออะไรอย่างนี้

หลังปีใหม่ก็ต้องอาจจะต้องไปนู่นเลยนะคุณ
หลังกุมภาหมดเทศกาลท่องเที่ยวทางเหนือ
มีนาเมษาช่วงร้อนเดี๋ยวเมษาก็มีอะไรอีกนะสงกรานอีก

เรื่องต้นผู้รับเหมานำป้ายมาติดแจ้งเตือนคนเดินทางเท้า
กั้นพื้นที่เพื่อให้การทำงานเป็นสัตว์เป็นส่วน
เศษวัสดุสิ่งก่อสร้างให้เรียบร้อยทุกครั้ง
หลังการทำงานในแต่ละวันนะครับ

ดีนักท่องเที่ยวต่างชาติเต็มเลย
แล้วเขาก็เดินแล้วที่มันไม่มีจะให้เดินแล้ว
เราคนไทยเป็นไหมเวลาไปเที่ยวต่างชาติ
ต่างประเทศเนี่ยแล้วเห็นโอ้อันนี้ก็ซ่อมอันนี้ก็ทำ

แล้วได้บอกไหมว่าทำไมมาทำตอนเนี้ย? ครับ

ระงับไปก่อนนะคะอายคนอื่นเขา